นี้ก็เกิดขึ้นที่สมุทรปราการคุณผู้ชมครับ
พนักงานสาวออฟฟิศไปแจ้งความ
ว่าถูกคนขับรถโรงพยาบาลนะครับ
ลวงเธอไปข่มขืนแล้วถ่ายคลิปจะแบล็คเมล

แล้วเรียกเงินเธอเรียกไปเรียกไป
ตอนนี้รวมแล้วสามแสนบาทแล้วโดนไป

คุณผู้ชมครับเธออายุสี่สิบสองปีไปแจ้งความกับตำรวจสภพระประแดง
ว่าถูกในเสืออายุยี่สิบเจ็ดเป็นพนักงานขับรถของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานครนะ
ทำร้ายร่างกายข่มขืนถ่ายคลิปเรียกเงิน
โดนไปเกือบสามแสนบาทแล้วครับเหตุเกิดนะครับ
วันที่สามวันที่ยี่สิบหกวันที่ยี่สิบเจ็ดตุลาคมปีที่แล้วฮะ
แล้วก็สลิปโอนเงินเอาไว้เป็นหลักฐาน
คือในเสือเนี่ยคุณผู้ชมนะครับมักจะขู่ว่าถ้าไม่ให้เงินเหรอเดี๋ยวจะเอาคลิปไปประจาน
จะไปอารวาสที่ทำงานจะไปประจานที่โรงเรียนลูก
โอ้โหเธอบอกเธอกลัวด้วยอายด้วยก็ยอมโอนเงินโอนแล้วโอนแล้ว
แต่วันนี้ทนไม่ไหวแล้วแจ้งความดำเนินคดีครับ
นางสาวดาเล่าอีกบอกว่ารู้จักกับนายเสือเพราะทำงานด้วยกันในกลุ่มประกันโควิดนะครับ
ทำให้ได้คุยกันมากขึ้นคบหาคุยกันได้ประมาณเก้าเดือนนะครับ
ช่วงแรกก็ดีแต่ระยะหลังฝ่ายชายมีปัญหาเรื่องเงินรถมอเตอร์ไซค์จะถูกยึด
ก็ขู่จะเอาเงินจากเธอแล้วลวงเธอไปที่โรงแรมย่านสุขสวัสดิ์
แล้วก็ทำแบบที่บอกครับข่มขืนถ่ายคลิปแล้วจะประจานลองฟังเธอเล่าหน่อยฮะ
ตอนนี้เราเราเรากลัวอะไรมากที่สุด
กลัวเขาจะมาทำร้ายลูก

ใช่ค่ะ
มีอะไรอยากจะฝากบอกผู้ชายคนนี้ไหม
ก็ จริงไม่มีอะไรอยากจะฝากบอกหรอกค่ะเพราะว่าถามว่า
เยอะแหละเขาบอกว่าเขา อยากได้

ไปแจ้งความเอา
เธอบอกไม่ทนแล้ววันนี้เพราะอะไร
ทำร้ายลูกฮะเธอบอกก็ต้องแจ้งความแล้ว
แล้วคุณผู้ชมมีครั้งหนึ่งนะอันนี้เธอเล่าอีกบอกว่า
ให้ใส่กางเกงในตัวเดียวกับเสื้อบางออกมา

ท่านผู้กำกับการสพพระประแดงสอบปากคำผู้เสียหายด้วยตัวเองนะครับ
ทำต่อเลยแล้วให้ชุดสืบสวนนะครับ
สืบหาตัวผู้ก่อเหตุเอาตัวมาดำเนินคดีครับ